ไปดูเรื่องนี้การจับงูเหลือมที่ว่าตัวมันใหญ่มันดุร้ายด้วยนะ

น้องใบตองดูเอามามาดิครับฉกนะครับฉกนะครับ
สักพักเจอไอ้ถุงกระสอบเนี่ย ปึ๊บ

โอ้โหเอาทำเป็นเล่นมันเรื่องจริง
ดูดิแล้วลากมาเนี่ยมันดูเหมือนง่ายไปซะหมดเลยครับ

เอามือลูบหัวลูบคาง

จริงรูปตัวยาวไปถึงหาง

โอ้โห งูหลับเฉย

เอามีดมาหั่นแล้วก็นวดแล้วก็โยนลงกระทะ
ไม่ใช่โอ๊ยงูผัดเผ็ดอะไรอะ

แต่ดูนะท่าทางมันดุร้ายนะเอาจริง
ผมบอกไว้ก่อนว่าไอ้คลิปคลิปนี้
มันเป็นเรื่องของการโชว์ให้ดูว่าวิธีการ
ในการจับงูในการสยบงู

ต้องมีความชำนาญนะครับคุณผู้ชมนะครับ
เขาก็เลยจัดการทำให้ดูแบบนี้
ราวกับว่ามันโดนมนต์สะกดหรือยาสลบ

งูหลับ งูแมวเสา คุณ งูแมวเสา

คุณผู้ชมฮะขอบคุณคลิปนี้ด้วยนะฮะ
จาก TikTok ที่ใช้ชื่อว่าบักนัดครับ ค่ะ